คุณน้ำแข็งนะฮะคุณบุ๊คครับท่านผู้ชม
ครับครับเห็นข่าวนี้แล้วต้องขยายผลต่อครับ
อย่างที่คุณบุ๊คบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมเคยหยิบยกเอาเรื่องแก๊งคอนเซนเตอร์
มาพูดที่นี่ออกอากาศหลายครั้ง
เคยสัมภาษณ์พูดคุยกับตำรวจที่มีหน้าที่ปราบปรามแก๊งคอนเซนเตอร์พวกนี้ก็หลายหน
ทั้งหมดทั้งปวงด้วยวัตถุประสงค์เดียวก็คือหวังว่า
ถ้าได้ฟังสิ่งที่หยิบยกมาเล่าให้ฟังมาพูดให้ฟัง
หรือที่เขามาสัมภาษณ์บอกเล่าให้ฟังเนี่ย
จะได้รู้เท่าทันว่าเออมันมีเรื่องแบบนี้ด้วยนะ
รู้แล้วก็จะได้รอดพ้นจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อ

จนถึงขั้นที่หลายคนฆ่าตัวตายก็เพราะเรื่องนี้

มันดีตรงที่ว่ามีหนังสือพิมพ์หลายฉบับ

แม้กระทั่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเขาก็ออกรายงานพิเศษ

ยังมีพี่น้องของเราอีกเยอะที่ไม่ได้ติดตามข่าวเหล่านี้
ยังตกเป็นเหยื่ออยู่บ่อยครับ
ทุกวันนี้ก็ยังเจอกันอยู่
จึงขอขีดเส้นใต้ฉายซ้ำอีกทีหนึ่งว่า
ไอ้พวกแก๊งคอนเซนเตอร์พวกนี้เนี่ย
ที่มันพูดจาน่าเชื่อถือเนี่ย
เพราะว่ามันได้ผ่านการฝึกกันมาเป็นอย่างดี
ฝึกที่จะพูดจาหวานล้อมให้เหยื่อหลงเชื่อ
พวกนี้มันจะแบ่งงานกันทำครับ
มันจะรับบทกันหลายบทบาทเช่น
กลุ่มนี้รับบทบาทเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
กลุ่มนี้รับบทบาทเป็นตำรวจ
กลุ่มนี้รับบทบาทเป็นเจ้าหน้าที่ดีเอสไอ
กลุ่มนี้รับบทบาทเป็นเจ้าหน้าที่ปราบปรามยาเสพติด

กลุ่มนี้รับบทบาทเป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทส่งวัสดุ
แล้วก็ไล่โทรหาเหยื่อ
ซึ่งมันมีข้อมูลทางมือถือมาจากไหนก็ไม่รู้ล่ะ

มุกที่ใช้กันบ่อย
เขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ดีเอสไอนะเป็นเจ้า
หน้าที่ปปงนะ แล้วตอนนี้ เขาจับกลุ่มผู้กระทำความผิด
แล้วเอามาสอบสวนอยู่บนโรงพัก
อ้างชื่อโรงพักนั้นโรงพักนี้
แล้วเขาก็บอกว่าผู้ต้องหารายที่ว่าเนี่ย

ว่าคุณเป็นผู้เกี่ยวข้องกับกระบวนการทำความผิดด้วย
แล้วกระบวนการทำความผิดข้อหาที่ว่านี้
คุณจะถูกแจ้งดำเนินคดีและยึดทรัพย์นะ
โอ้โหพอเจอเขาอย่างนี้
เหยื่อจะตอบว่าไม่เคยเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ว่านี้เลย
แต่คนในแก๊งก็พยายามบอกว่าเอ้าถ้าไม่เกี่ยวข้องจริงเนี่ย
คุณจะต้องแสดงความสุจริตใจนะ
คือคุณมีบัญชีกี่บัญชีนะให้โอนเงินไปใส่ในบัญชีที่มันแจ้งมา
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ

แต่ละรายการมีที่ไปที่มาของเงิน
เห็นว่าไม่เกี่ยวข้องก็จะโอนคืนให้

เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยถ้ามันเป็นคดีขึ้นมาแล้ว

อ้าว คนทั่วไปฟังก็ตกใจ
ตกใจสิครับมันไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต
ก็ยอมทำตามเพราะเชื่อ
ก็โอนเงินไปให้ตามบัญชีที่แจ้งมา

คือถ้าฟังที่ผมเล่าอย่างนี้เนี่ย
ดูเหมือนว่ามันจะง่ายไปหน่อย

แต่ถ้าได้ฟังองค์ประกอบสิ่งแวดล้อม

เพราะว่าคนพวกนี้ มันมีการจัดฉาก
ให้มีเสียงเหมือนกับว่ามันโทรมาจากโรงพักจริง

วหนึ่งวสองเป็นแบ็คกราว
มีเสียงตำรวจตะโกนสั่งงานกัน
มีเสียงเคาะห้องประตูเรียกเจ้าหน้าที่

แล้วเหลือไปกว่านั้นก็คือว่า
มันจัดฉากติดต่อเหยื่อผ่านวีดีโอคอร์ด้วยครับ

แล้วก็สร้างฉากสร้างบรรยากาศ
ให้เห็นในจอว่าอยู่บนโรงพักจริง

เขียนรายงานเรื่องนั้นเรื่องนี้

มีเลขคดีมีหมายจับ
มีการนัดหมายให้มาเจอทำงานก็มี

คนที่ไม่ได้ติดตามข่าวมานี้เชื่อครับ

เจอแบบเดียวกับที่คุณสิริวัลเจอนั่นแหละ
คืออ้างว่าส่งของไปแล้วของผิดกฎหมาย

ที่นั่นที่นี่ตอนนี้อยู่บนโรงพักอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้
แต่ว่าผมเนี่ยใช้วิธีการบอกว่า
เอาขอพูดกับสารวัตรใหญ่หน่อย

ภูมิกับชื่อนั้นชื่อนี้ก็อ้างส่งเดชไป

ตอนแรกก็งงอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น

ที่มันมาใหม่สดสดร้อนร้อน

มันเหิมถึงขนาดปลอมเว็บสารน่ะ

เรียนแบบเว็บไซต์ของศาลเลย
เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้มากยิ่งขึ้น

เออถ้าคุณลังเลคุณไม่เชื่อก็ให้ตรวจสอบ
ความถูกต้องของหมายเรียกหรือหมายจับ

ให้สอบกับเว็บไซต์ของศาลได้เลย

พอกดเข้าไปในเว็บไซต์เจอเลยครับ

ใครไม่ตกใจก็เป็นไปไม่ได้

สุดท้ายก็ต้องแสดงความสุจริตใจ
โดยการโอนเงินไปใส่บัญชีที่มันบอกมา
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ
เพราะคิดว่าดีกว่าจะปล่อยให้เป็นเรื่องใหญ่ตามมา

เพราะมันบัญชีที่มันเปิดมาแล้วก็ปิด

นี่มันทำกันเป็นกระบวนการอย่างนี้
คนถูกหลอกตกเป็นเหยื่อ

คุยกับเจ้าหน้าที่ดีเอสไอ

เดือนเนี่ยมาร้องเรียนกันเกือบร้อยเรื่อง

แล้วอย่าคิดว่าคนที่มีวุฒิภาวะสูงสูง

คนที่ทำงานบริษัทหลายคน

ยังตกเป็นเหยื่อจนได้เลยครับ
ฉะนั้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เขาฝากบอกผมมาว่า
ตำรวจอายการศาล
และหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายเนี่ย

เขาไม่มีความจำเป็นใด
ที่จะให้เจ้าของบัญชีธนาคาร

เพราะการตรวจสอบบัญชีธนาคาร
เจ้าหน้าที่ที่ว่าเหล่านี้
เขามีกฎหมายที่เขาถือไว้
เขาสามารถใช้อำนาจตามกฎหมาย
ประสานไปยังธนาคารได้โดยตรงอยู่แล้ว

ฉะนั้นเขาไม่จำเป็นต้องโทรมา

ฉะนั้นวันนี้ก็เอามาย้ำอีกทีหนึ่งว่า

ถ้าฟังรายการนี้หรือรายการนี้แล้ว
รู้จักใครช่วยบอกต่อต่อไปด้วย
บอกต่อต่อกันให้มากที่สุด
แล้ววันนี้ขอขีดเส้นใต้

คือผมได้เจอกับรองนายก
และรัฐมนตรีพาณิชย์คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์

แล้วก็คุยถามกันเรื่องรถโมบายพาณิชย์ลดราคา
เออว่ายังเดินหน้าอยู่ไหม
รัฐมนตรีพาณิชย์คุณจุลินบอกว่า

จนถึงช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้

ตอนนี้ก็จะวิ่งไปทั่วทั้งห้าสิบเขตเหมือนเดิม
แล้วในรถโมบายขายสินค้าเนี่ย

จะมีสินค้าประสุทธิ์จำหน่ายเป็นหลักเลยครับ

แล้วไปขายกิโลละร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น
เนื้อไก่เนี่ยกิโลละห้าหกสิบห้า
แล้วยังมีสินค้าจำเป็นต่อค่าครองชีพอื่นเยอะแยะ
ที่จะไปซื้อได้ในราคาถูก
ที่ว่ากำลังเดือดร้อนกันอยู่เนี่ย
รถโมบายเนี่ยเอาไปขายสี่สิบแปดบาท
สินค้าทุกอย่างที่อยู่บนรถโมบายเคลื่อนที่
จะมีราคาถูกกว่าท้องตลาด

อันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
หนึ่งในหลายหลายมาตรการที่ช่วยให้ประชาชน
ได้ลดความเดือดร้อน
ได้ช่วยให้ประชาชนได้ซื้อของถูกลงมา
แล้วก็จะเป็นราคานำร่องนำการตลาดด้วย
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ